มาดูเรื่องของศิลปะแต่เป็นการนำศิลปะมาประยุกต์ใช้
กับพวกขยะที่เอามารีไซเคิลได้เป็นศิลปะที่สวยงามมากเลยครับ
นี่ฮะศูนย์จัดการขยะเทศบาลตะบนแม่คำที่เชียงราย
คือทางกลุ่มนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นกลุ่มงานด้านศิลปะวัฒนธรรม
มีทั้งชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเด็กตัวหน่อยมาจัดการกับปัญหาขยะในตำบล
เอามาทำอะไรมาสร้างสรรค์เป็นศิลปะที่สวยงามอยู่บนกำแพงศูนย์จัดการขยะเทศบาลตำบลคำ
ดูสิแต่ละลายโลกสวยด้วยมือเรา
ไปดูกันหน่อยว่าเขาเอาอะไรมาทำแบบนี้นะครับ
ทางด้านคุณวาโยด่านไทยวัฒนานายกเทศมนตรีขออภัยนายกเทศบาลตำบลแม่คำ
ท่านเล่าว่าในตำบลแม่คำเนี่ยมีอยู่หกหมู่บ้านนะประชากรที่นี่ก็ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย คนได้อะ
ก็ขยะมันก็มีเยอะอยู่เนาะก็ได้ปรึกษากับอดีตนายกสมาคมขัวศิลปะเชียงราย
มาทำเป็นงานศิลปะมาทำแบบนี้ได้ไหม
เพื่อเป็นการกำจัดขยะและลดปัญหาขยะ

เขาก็บอกว่าเอางี้ละกันลองดู
นำพวกขยะเซรามิกนะและขวดแก้ว
ที่มันย่อยสลายไม่ได้มาทุบให้แตกเป็นชิ้น
จากนั้นนำปูนไปปะบนกำแพง
และนำชิ้นส่วนของเซรามิกและแก้วที่แตกไปติดบนกำแพง

ใช้แปลงทาสีวาดลวดลายบนกำแพงไปด้วย

ว่ามันกลายเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับหมู่บ้านนะ

ก็มาแปะมาทำเป็นศิลปะข้างกำแพงแบบนี้

แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของที่นี่เลย
อันนี้ดูดิเป็นปลาเป็นปู

คุณผ่านไปแถวนี้ไปแถวหมู่บ้านเนี่ย
ในตำบลแม่คำอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
คุณจะรู้ทันทีว่าคุณมาถึงแล้ว

เห็นกำแพงถึงแล้ว
ดีนะแล้วก็ทำมาจากวัสดุเหลือใช้ด้วย
เอามาทำให้มันสวยงามมันก็เลยดูดีนะ

ใช่นะคะเป็นงานศิลปะที่สามารถสร้างเป็นคุณค่าได้จริง นะ ครับ